คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเคสนะคะเป็นสาวท้องแก่ติดโควิดสิบเก้าค่ะ
นี่เขาต้องร้องมาทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์เลยอะนะคะเพราะเธอบอกว่า
ถึงกำหนดคลอดแล้วเมื่อวานนี้สิบสองกรกฎาคม
แต่ทางโรงพยาบาลบอกว่ายังให้คลอดไม่ได้ต้องกักตัวก่อนสิบสี่วัน

ซึ่งพี่สาวเป็นกังวลมากว่าโอ้โหคนถึงกำหนดคลอดแล้ว
แล้วให้รอไปอีกสองสัปดาห์เนี่ยแล้วมันจะเกิดอันตรายไหม
อุ้มท้องเกินกำหนด ที่เราไปคุยด้วยนี่คือพี่สาวของเธอนะฮะ
พี่สาวค่ะนี่ค่ะบ้านเธอเนี่ยเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นอยู่ที่ปฐุมธานีนะคะ
นี่คือคุณเก๋นะคะคุณเก๋บอกว่าในบ้านเนี่ยอยู่กันเก้าชีวิตเลย
มีพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวของเธอแล้วก็ครอบครัวของน้องสาว
ที่บ้านทำอาชีพค้าขายค่ะแล้วก็ต้องไปซื้อของที่ตลาดสี่มุมเมืองมาขาย
น้องสาวเนี่ยติดโควิดมาจากสามีที่ต้องออกไปทำงาน
ลูกสาววัยยี่สิบปีของน้องสาวก็ติดเหมือนกันแต่ก็คือไปรับการรักษาแล้ว
คนอื่นในบ้านตอนนี้ยังไม่ได้รับการตรวจเลยเลยไม่รู้ว่าติดไม่ติด
แต่ที่เป็นกังวลสุดก็คือกรณีของน้องสาวมีกำหนดคลอดลูกตั้งแต่เมื่อวานค่ะ
แต่พอไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลบอกว่า
คุณต้องกักตัวก่อนสิบสี่วันถึงจะยอมทำโทษให้ยังไงคุณก็ต้องอดทน
แม้จะเลยกำหนดคลอดก็ต้องรอเพราะตอนนี้
ไม่มีเตียงเธอบอกโอ้โหเป็นห่วงทั้งน้องสาวเป็นห่วงทั้งหลาน
กลัวมันจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นถ้าเกิดว่าอุ้มท้องนานเกินไป
ตอนแรกหมอบอกว่าผ่าได้พอไปมาบอกว่าเตียงเต็มอย่างนี้
ก็ไม่รู้จะทำยังไงเตียงเต็มเตียงไม่พอ
ค่ะ
ไม่เขาบอกว่าให้ไปกักตัวก่อนสิบสี่วันซึ่งมันถึงกำหนดแล้วอะ
เราก็ไม่รู้จะกักยังไงเพราะลูกสาวก็ติดอยู่อย่างนี้

ก็อยากจะตรวจจะต้องทำยังไงไม่ทราบเหมือนกัน
ต้องทำยังไงจะไปตรวจที่ไหนที่ไหนก็ไม่รับตรวจ
เบื้องต้นนะคะเราได้คุยกับคุณเก๋อีกรอบนึงแล้ว
บอกว่าตอนนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลติดต่อมาแล้ว
แล้วก็รับตัวน้องสาวไปผ่าคลอดเรียบร้อยแล้ว